ทีมข่าวของเราก็เลยย้อนกลับไปดูว่าในช่วงเวลาที่ผ่านมามีอุบัติเหตุที่เกิดขึ้น
จากกรณีที่คนขับเป็นโรคโดยเฉพาะโรคลมชักเนี่ยค่ะ
กี่ครั้งมันไม่ได้ครั้งแรกไงคุณภาคภูมิเรารายงานข่าวเราก็จำได้ว่ามีเหตุการณ์ลักษณะคล้ายกันแบบนี้อยู่หลายครั้ง
ย้อนกลับไปดูกันหน่อยคุณผู้ชมคะ เมื่อกลางเดือนสิงหาคมที่ผ่านมาเหตุการณ์เกิดขึ้นที่เขตเทศบาลจังหวัดตรังนะคะ
นายเสนอนุ้ยเรศได้ขับกระบะ แล้วก็เกิดลมกับลมชักกำเริบ เนี่ยค่ะ
แล้วก็ไปพุ่งชนกับรถยนต์สามคันพังเสียหายเกิดเพลิงไหม้
เพราะดีเหตุการณ์นี้ไม่มีใครเสียชีวิตเพราะว่าช่วยเหลือเอาไว้ได้ทัน
สิงหาคมปีนี้แหละ สองพันห้าร้อยหกสิบ นะคะ ครับ
ไปก่อนหน้านี้เมื่อกลางปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด นะครับถ้าท่านยังจำกันได้
มีเหตุรถเก่งมินิคูเปอร์พุ่งขึ้นฟุตบาท
แล้วก็เข้าไปในร้านทองบริเวณแยกวัดตึกสาขาหนึ่งในเขตพระนครกรุงเทพ
กระจกหน้าร้านเนี่ยแตกเสียหายคนขับก็คือนายสมทวินงามเนรมิตดี
ซึ่งมีอาการชักเกร็งนะครับแล้วก็หมดสติอยู่ภายในรถ
แต่ว่าเหตุการณ์ครั้งนั้นโชคดีที่ไม่มีผู้บาดเจ็บหรือว่าเสียชีวิต
นอกจากนี้นะคะมีเหตุการณ์ที่สะเทือนขวัญผู้ปกครองที่สุดก็คือ
มิถุนายนปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด ในบัวโงะบุตรดาผู้อำนวยการโรงเรียนวังน้ำขาวชนูปถัมภ์
จังหวัดหนองบัวลำพูขับรถมาโรงเรียนโรคประจำตัวกำเริบค่ะ
มีอาการลมบ้าหมูชักเกรงหมดสติควบคุมพวงมาลัยไม่อยู่แล้วก็รถไปพุ่งชนนักเรียน
โรงเรียนหนองบัววิทยายนเสียชีวิตคาที่ทันที สี่ คน แล้วก็บาดเจ็บอีกเป็นจำนวนมากค่ะ ครับ
แต่ว่าเหตุการณ์ที่ถูกกล่าวถึงมากที่สุดก็คือเมื่อวันที่สี่กรกฎาคม๒๕๕๙
กรณีของนายกันพิทักษ์ปัตถิมสวัสดิ์หรือว่าหมูแฮมตอนนั้นยังเป็นนักศึกษาวัย ยี่สิบ ปี
เป็นลูกของอดีตนางสาวไทยประจำปี สองพันห้า
แล้วก็ไปหยิบก้อนหินไปทุบหน้ารถนะฮะไปทุบโชเฟอร์นะครับ
ก่อนจะมีอาการคลั่งขับรถเบนส์พุ่งชนผู้โดยสารบนฟุตบาท
ไปติดใต้ท้องรถบาดเจ็บสาหัสไปสามคนบาดเจ็บอีกสิบกว่าคน
เป็นเวลากว่าแปดปีนะครับที่คดีเนี่ยไปถึงจุดสิ้นสุดนะครับ
หลังจากที่คำพิพากษาสารดีกา ตัดสินให้หมูแฮมต้องโทษจำคุกสองปีหนึ่งเดือน
ฐานฆ่าแล้วก็ทำร้ายผู้อื่นนะครับโดยไม่รอลงอาญานะครับ
นี่ก็เป็นการย้อนคดีเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นนะครับ